แต่ว่าแฟนคลับอดห่วงกันไม่ได้เลยนะคะ

เพราะว่าต้องรีบเคลียร์คิวละครนะครับ
เพื่ออะไรจะผ่าตัดหัวเข่าค่ะ

อาจจะประสบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้นิดหน่อย
คุณเนี่ยแฟนละครอดเป็นห่วงไม่ได้เลย

เขตธรเขตปลายปีที่แล้ว

ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยก็มาเยือนไทยรัฐทีวี
เพื่อประชาสัมพันธ์งานของกินริมน้ำ

วันที่สองถึงสิบห้ากุมภาพันธ์ค่ะ

อัปเดตสุขภาพให้แฟนได้ฟังกันด้วย

ไม่นานนี้เพิ่งจะตรวจพบว่าเอ็นหัวเข่าเนี่ยขาด

นะคะก็เลยต้องเตรียมเคลียร์คิวงานละคร

ซึ่งเจ้าตัวก็หวังว่าหลังจากผ่าตัดเรียบร้อย

ก็ดูหลังจากไหล่หลุดมาแล้วนะครับ
ผมก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเอง

แล้วมาซ้ำซ้ำอีกทีครับ

วิ่งออกกำลังกายได้แต่อาจจะเป็นเรื่องการกระโดด
การวิ่งซิกแซกการลงน้ำหนักขาข้างเดียว

ตอนนี้ก็ออกกำลังกาย พวกเกี่ยวกับขาให้แข็งแรงขึ้นครับ

ก็ต้องให้กล้ามเนื้อทุกอย่างมันพร้อมกันทำงาน
เพราะว่าไม่อยากปล่อยให้มันแบบอ่อนแอแล้วไปผ่าตัด

ถ้าเราแข็งแรงแล้วแบบพร้อมไปผ่าตัดเลย

หลังจบกองละครเคลียร์คิวทุกอย่าง

เดือนนี้ก็กลับมาเดินได้ปกติแล้วครับ